สวัสดีครับวันนี้หลายพื้นที่อุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับจากวัน
สองวันที่ผ่านมาแต่ภาพรวมแล้วยังคงยังสบายกว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่
แล้วนะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะครับปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดความแปร
ในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนั้นก็ค่อยอ่อนกำลังนะครับเตรียมรับ
กับอีกหนึ่งปัจจัยที่กำลังจะเข้ามายังเมืองของเราแน่นอนครับจุดที่ต้องเตรียมรับมือก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับนี่คือปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนในช่วงตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกระแสลมฝ่ายตะวันตกสีม่วงๆเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่ผ่านเมืองไทยของเรา
หลังจากนี้ก็จะหลุดออกจากเมืองไทยของเราไปแล้วนะครับ
ความแปรปวนในพื้นที่ภาคเหนือจะลดลงครับ
สิ่งที่ต้องเตรียมรับมือต่อไปคือบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่าอากาศเย็น

จะค่อยมีการแผ่ลงมานะครับปกคลุมในบริเวณ
พื้นที่ทางฝั่งตะวันออกหรือฝั่งอีสานของไทย
ซึ่งช่วงแรกของการแผลลงมาเนี่ยนะครับ

ระหว่างความชื้นที่เข้ามาสะสมตัวณวันนี้
เจอกันแล้วก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
ดังนั้นจึงทำให้ช่วงแรกครับความชื้นเหล่านี้ทำให้อุณหภูมิค่อนข้างสูง
ทีเดียว สี่สิบสอง สี่สิบ องศานะครับในบริเวณภาคอีสาน
แต่ว่าหลังจากมีอากาศเย็นมีฝนมีลมมา
อากาศนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
สังเกตว่าจากสี่สิบกว่าลงเหลือเพียงแค่สามสิบต้นเท่านั้น
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นะครับ

หลังจากที่มีลมหนาวผ่านลงมามีฝนตกในพื้นที่เนี่ยนะครับ
ต้นสัปดาห์ครับปัจจัยดังกล่าวนั้นหายไปอากาศก็จะเริ่มกลับมาร้อนอีกครั้งหนึ่ง

สังเกตว่าช่วงนี้ฝนยังอยู่แถวบริเวณทางตอนล่างของจีนนะครับ
ในวันที่ ยี่สิบหก ตอนช่วงค่ำๆเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการแผ่กระจายตัวเข้ามาในเมืองไทยของเรา
ภาคอีสานเป็นจุดแรกที่จะได้รับผลกระทบนะครับ
รวมไปถึงในพื้นที่ภาคกลางจุดที่มีอากาศร้อนอบอ้าวในวันนี้

นี่คือสิ่งที่ต้องย้ำเตือนกันใครที่จะใช้ชีวิตในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ